ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของเกษตรกรนะครับต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่า
เกษตรกรไทยล้มลุกคุกคานพอสมควร

ไปทำแบบเกษตรแบบผสมผสาน
ตามแนวพระราชดำริของในหลวงราชการที่เก้า
จนทำให้วันนี้สามารถหลุดพ้นจากการเป็นหนี้
และมีความสุขอยู่บนความพอเพียง
ตามเบื้องพระยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ
นี่คือภาพแห่งความประทับใจที่สุดในชีวิต

กำนันตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท
รับพระราชทานโล่รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ
สาขาอาชีพทำสวน ประจำปี สองพัน
จากพระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นแรงผลักดันให้เขามุ่งมั่นที่จะทำความดี
เดินตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต
ถ้าแกไม่ไปออกไปนะก็อยู่เนี่ยแกก็สบายใช่ไหมล่ะ
นี่ก็ยังไปนะในป่าในเขาในดงในดอยเนี่ย
แกก็ไปช่วยทุกอย่าง จนมีน้ำเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะ
เขื่อนรู้ว่าทุกเขื่อนเนี่ยพระราชดำริของในหลวงทั้งนั้นเลย
ประสบการณ์จากเกษตรกรที่เคยทำนาเพียงอย่างเดียวทำให้เกิดหนี้สิน
เพราะบางปีฝนแรงน้ำท่วมขายข้าวไม่ได้ราคา
แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้ปรับทิศทางการทำเกษตรผสมผสาน
ตามแนวพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า
เริ่มปลูกพืชผักที่กินได้ พึ่งพาตัวเองให้มากขึ้น
และปลูกมะม่วงพันธุ์ดีควบคู่กับการทำนาข้าว
ทำให้ทุกวันนี้มีรายได้จากหลายทาง
ไม่ต้องรอขายข้าวเพียงอย่างเดียว
และที่สำคัญยังส่งต่อความรู้ด้านเกษตรกรรม
จากการสั่งสมมาตลอดให้เพื่อนบ้านในชุมชนอีกด้วย
นึกถึงพระราชดำรัสของในหลวงตลอดมา

จะทำประโยชน์ให้เพื่อชุมชนประชาชนนะ
ที่เราจะมีความสามารถทำได้นะ
เพื่อทดแทนอย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่นั่นนะ
คนมาเรียนให้ผมท่ามะม่วงให้มา มาตอน

ผมจะสอนให้ฟรีทำให้ฟรี
ชีวิตบ้านปลายของอดีตกำนันสุชิน

พระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยการเป็นเกษตรกรที่ยึดมั่นตามหลักคำสอนของพ่อ
จะอยู่อย่างพอเพียง เอื้อเฟื้อดูแลเพื่อนบ้าน ผู้คนในสังคม
และจากหัวใจของลูกคนนี้จะขอเป็นค่ารองบาททุกชาติไป
โปรดติดตามตอนต่อไป